ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักไม่ใช่จังหวะเหมาะที่เพิ่มรักใหม่ระยะนี้
หากมีใครในใจก็รักษาระยะห่างไว้ก่อนเมื่อมีจังหวะจะดีเอง
คนมีครอบครัวยังเป็นลิ้นกับฟันกระทบกันอยู่เหมือนเดิม
สุขภาพอยู่ในช่วงขาลงควรตรวจสุขภาพบ้างเพราะอาจมีโรคร้าย
มีอาการนอนไม่หลับลมบ้าหมูเป็นลมหน้ามืดมีเกณฑ์เข้าเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาล
การเงินจะมีผลประโยชน์รายได้เข้ามาอย่างไม่คาดฝันแม้จะไม่มากแต่มาเรื่อย
ทำให้หายใจหายคอคล่องขึ้นจะโชคดีได้วัตถุมงคลของโบราณมาครอบครอง
การงานก้าวหน้ามากขึ้นหลายอย่างจะได้เริ่มงานใหม่
มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างให้ลดน้อยลง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์